คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้มาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ
เรื่องของเด็กน้อยสองขวบหนึ่งเดือนเป็นเด็กชาวพม่า
ที่หายไปในไร่อ้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรีและพื้นที่มันกว้างใหญ่มากคุณ
เป็นร้อยร้อยไร่คือหายไปตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมจนถึงวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
วันที่หกแล้วยังหาตัวไม่เจอแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่เอ่ยทั้งชาวบ้านเอ่ยรวมกันแล้วเป็นร้อยอะค่ะ
เขาก็ออกปฏิบัติการค้นหาปูพรมค้นหาในไร่อ้อยเนี่ย
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคือหากันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มันสูงท่วมหัวเลยค่ะต้นอ้อยนี่แหละ
แล้วก็หากันทั้งมีสุนัขดมกลิ่นด้วย
หาทางอากาศก็คือให้โดรนบินสำรวจ
ทีนี้คุณผู้ชมพอสุนัขดมกลิ่นเนี่ย
เขาก็ไปดมวนเวียนอยู่แถวหนองน้ำ

คือก็คิดว่าเด็กจะตกลงไปในหนองน้ำหรือเปล่า
เพราะว่าสุนัขดมกลิ่นเขาก็ไปดมอยู่ตรงนั้นไง
แต่จากการค้นหาจนถึงตอนนี้ยังไม่พบตัวเด็กวัยสองขวบนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ไร่อ้อยที่หมู่เก้า
ตำบลสะพังลานที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมที่น้องหายตัวไป
ก็มีทั้งตำรวจเอ่ยทหารอาสาสมัครแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
เขาก็แบ่งทีมในการค้นหากันหาทั้งกลางวันหาทั้งกลางคืน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะค่ะ แล้วเมื่อคืนนี้เนี่ย
สุนัขดมกลิ่นของทีมสุนัขกู้ภัยแห่งชาติก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ไปดมกลิ่น
บริเวณหนองน้ำที่มันอยู่ใกล้กับไร่อ้อยตรงนี้
หนองน้ำตรงนั้นเนี่ยนะคะมีความลึกประมาณสักสี่เมตร
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นว่าสุนัขดมกลิ่นมาดมอยู่ตรงนี้
ก็เลยไปหารอบๆหนองน้ำแต่หานานอยู่เหมือนกันนะคะ
ยังไม่พบตัวเด็ก ซึ่งก็มีการยุติการค้นหาชั่วคราว
เพราะว่าเมื่อคืนมันก็มืดแล้วแล้วก็ไฟส่องสว่างอะไรก็ไม่เพียงพอ
ทีนี้พอตอนเช้าวันนี้เนี่ยค่ะทางด้านพันตำรวจเอก
รณกรประคองศรีผู้กำกับการสภ.สะยายสม
ก็ชี้แจงแผนการค้นหา กับกำลังตำรวจทหารอาสาสมัครกว่าสามร้อยนาย
ก็มีการชี้แจงถึงแผนปฏิบัติการค้นหาเนี่ยนะคะ
ว่าจะใช้วิธีการเดินเท้าเดินเรียงหน้ากระดานเข้าไปในดงอ้อย
จะค้นหาให้ครบทุกจุดที่คิดว่าเด็กชายชาวพม่าเนี่ยจะหลงเข้าไป
รวมถึงนอกจากเดินเท้าแล้วจะให้นักประดาน้ำดำน้ำค้นหาในหนองน้ำขนาดใหญ่
ที่สุนัขดมกลิ่นไปวนเวียนอยู่ตรงนั้นสองสามรอบอะค่ะ
ซึ่งการดำน้ำค้นหาเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือมันมีวัชพืชมีจอกแหนต่างๆเนี่ย
ขึ้นอยู่เต็มเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทีนี้ หลังจากที่ค้นหาก็มีการสับเปลี่ยนกำลังอาสาสมัครเจ้าหน้าที่
ปรกลุ่มจิตอาสาคือเปลี่ยนกับชุดเดิมอะค่ะ
เพราะว่าชุดเดิมเขาก็ปฏิบัติหน้าที่มาตลอดทั้งคืน
รวมถึงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้คือมีการประสาน
กับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอู่ทอง
บอกให้ช่วยหน่อยเถอะมาเดินสายไฟหน่อย
เป็นการอำนวยความสะดวกในการค้นหาเด็กชายชาวพม่าเนี่ยเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอเราไปสอบถามชาวบ้าน

ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็สันนิษฐานว่าเด็กชายวัยสองขวบชาวพม่าเนี่ย อาจจะ
นะอาจจะถูกรถสิบล้อ แล้วก็รถแทรคเตอร์ที่ไถไร่อ้อย
ที่วิ่งเข้าออกเกือบทั้งวันเนี่ยทับจนเสียชีวิตแล้วหรือเปล่า
แล้วคนขับรถแทรคเตอร์รถสิบล้อเนี่ยนำร่างของน้องสองขวบเนี้ย
เอาไปทิ้งหรือเอาไปไถกลบแล้วหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะพอชาวบ้านเขาสงสัยแบบนี้
ทางด้านชุดสืบสวนเนี่ยก็เลยเชิญคนขับรถแทรคเตอร์
ที่ทำงานอยู่ในวันเกิดเหตุนั้นน่ะเอามาสอบปากคำด้วย ครับ
แต่ทีนี้หลังจากสอบปากคำเนี่ยคนขับรถแทรคเตอร์ให้การกับตำรวจ
ให้การแบบวกวนนะคะ ยังน่าสงสัยอยู่
อันนี้ตำรวจเขาสงสัยคนขับรถแท็กเตอร์แล้วนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีการกระจายกำลังกัน
ปูพรมเดินเท้าค้นหาในไร่อ้อย

คืออยู่ระหว่างการไถปรับพื้นดิน
แต่จนถึงตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยนะคะ
คือถ้าจะไม่นับเรื่องที่เด็กเล่นกับเพื่อนอยู่นะฮะ
เมื่อห้าหกวันก่อนแล้วก็หายเข้าไปเนี่ย

เพราะว่าเป็นน้องเขาก็เป็นชาวพม่า
ลูกของแรงงานชาวพม่าแถวนั้นตัดอ้อยอะไรกันเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีอยู่สองกรณีก็คือหนึ่ง
มีชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าช่วงก่อนที่เด็กจะหายไปเนี่ย
เห็นรถกระบะคันหนึ่งขับเข้ามาแถวนี้
เป็นรถที่ไม่ใช่ของคนในพื้นที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ตอนนี้กำลังไล่ตามอยู่ว่าจะมีส่วนหรือไม่อย่างไร

ว่าไอ้ที่ว่าไถไปไถมาทำไปทำมาเนี่ย

ซึ่งก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ยังต้องหาต่อ

เพราะว่าในไล่อ้อยที่กว้างใหญ่ภายศาล

แต่ว่าทางพ่อแม่ของเด็กเองเนี่ยนะคะ
เขาก็ยังมีความหวังแหละว่าจะได้เจอลูก
แล้วพ่อแม่บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกหายไป

พ่อแม่เขาบอกแบบนี้ว่าเขาก็ไปบนบานสารกล่าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่มากกว่าหกแห่ง
ไม่ว่าจะเป็นวัดเอ่ยต้นไม้ใหญ่จอมปลวกสารต่าง
คือตอนที่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
บอกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอะไรเนี่ย
จะให้ทั้งหมดเลยขออย่างเดียวขอให้ได้เจอลูกชาย
ก็เอาหัวหมูไปถวายด้วยเอาผ้าไตรไปถวายพระ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอลูกเลยค่ะ
ซึ่งพ่อแม่เชื่อว่าลูกยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่าลูกเจอกับความยากลำบากมาก
แล้วอย่างหนึ่งที่พ่อแม่เด็กเขาบอกนะ
เขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวให้ข้อมูลผ่านล่ามเนี่ย
บอกว่าพ่อแม่เพิ่งจะพาเด็กมาเมืองไทยเป็นครั้งแรก
แล้วก็ดวงไม่ดีพอพามาถึงแล้วปุ๊บลูกหายตัวไปเลยนะคะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งวันนี้ที่เขามาหาแม่ของเด็ก
แล้วเอาเหรียญตราครุฑมาให้ เป็นเหรียญที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้อะไรพวกนี้ ค่ะ
ก็จะมีติดตัวกันพกติดตัวเชื่อว่าจะรอดพ้นจากภัยอันตรายในป่าได้เนี่ย ใช่
เข้ามาให้แม่เนี่ยทำพิธีบนบานสารกล่าว เจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเขาก็เคยติดอยู่ในป่าไร่อ้อยแบบนี้ติดอยู่ห้าวัน
แล้วแม่ของเขาเนี่ยก็เอาเหรียญตราคุดเนี่ย ไปบนบานสารกล่าวเจ้าที่
แล้วอยู่ดีเขาก็เหมือนกับสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็ออกมาจากไร่อ้อย
ออกมาได้เลย เหมือนกับว่าเขาหลับไปเขาแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาหลับไปห้าวัน
ทางแม่ของเด็กเขาก็ทำพิธงพิธีอะไรอะนะ ก็ด้วยความหวังทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่จะทำได้นั่นแหละ ครับ ใช่แต่ทีนี้ก็มี ข้อมูลจากทางด้านเด็กผู้หญิงสามขวบ
ไปเล่นกับน้องผู้ชายสองขวบคนนี้ วันนั้นเลยนะวันแรกเลยที่เล่นอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่เขาก็บอกกับคุณยายนะบอกว่าเห็นเหมือนเป็นผู้ชายอะตัวใหญ่ๆสูงเนี่ย
จูงมือเด็กสองขวบไปแต่ เออ จูงเข้าไปในไร่อ้อยเหรอ
แต่ทีนี้ค่ะอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เด็กสามขวบบอกกับยาย
แต่เด็กก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ได้
ก็เด็กสามขวบอะนะ น้องที่หายไปก็สองขวบอะใช่ไหม ใช่ เออยังเล็กอยู่เลยอะนะคะ
ซึ่งทางด้านมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ก็มีการนำกำลังทหาร หกสิบ นาย มาร่วมในภารกิจค้นหาครั้งนี้
แล้วก็มีการนำรถทำครัวเคลื่อนที่ของทหารเนี่ยนะคะ
มาประกอบอาหารเลี้ยงเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีกลุ่มแม่ครัวจิตอาสาจากอำเภอบางปาม้าเนี่ย
มาทำอาหารโรงครัวพระราชทานด้วยนะคะ อ่า ขอให้